กู้ภัยก็ได้รับแจ้งว่ามีอุบัติเหตุนะครับ

แต่ทีนี้ขณะกู้ภัยกำลังช่วยเหลือนะช่วยเหลือผู้บาดเจ็บอยู่
มันมีรถกู้ภัยของค่ายไหนไม่รู้แหละ
ขับมาย้อนสอนและหลังจากนั้นจอดอยู่สักพักหนึ่ง
แป๊บเดียวเองเบิ้ลเครื่องควันดำขโมงเลย
กู้ภัยจริงยังงงเลยว่า
กู้ภัยคันนี้มาจากค่ายไหนกันแน่
ให้คุณผู้ชมดูคลิปนี้สักนิดหนึ่งนะครับ
นี่แหละฮะนี่มันยังไงกัน

เดี๋ยวคนแชร์กันไปบอกกู้ภัยกลาง
พ่นควันดำอะไรแบบนี้นะครับ
คือเหตุการณ์นี้ถูกบันทึกไว้ได้
จากกู้ภัยอีกค่ายหนึ่งนะคุณนะ

หรือถนนบายพลาสพัทยาประยองในพื้นที่อำเภอ

เกิดขึ้นกลางดึกวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ
และทีนี้พี่กู้ภัยที่บันทึกได้
ก็คือพี่นัทพลบุญมั่งมี
ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ปพของอบตนิคมพัฒนา
เล่าให้ฟังบอกว่าตอนนั้นได้รับแจ้งเรื่องของอุบัติเหตุ
ก็เลยลงพื้นที่ไปช่วยเหลือคนเจ็บจากอุบัติเหตุครั้งนี้

แต่จู่ก็มีรถที่เปิดไซเรนมาแบบนี้นะครับ
ขับย้อนสอนพุ่งมาตรงใกล้จุดเกิดเหตุ

พอจอดอยู่ห้านาทีจอดนิ่งสักพักหนึ่งคุณ
เร่งเครื่องกลับรถควันดำปีไปเลยนะครับ

ผมนะกำลังจะยกมือถือมาถ่ายภาพอุบัติเหตุและการช่วยเหลือ

ผมเลยเปลี่ยนเป็นโหมดของวีดีโอ

ผมงงมากเขากู้ภัยค่ายไหน
เดี๋ยวคนจะเข้าใจผิดว่าเป็นกู้ภัยกลางนะฮะ ก็เห็น มีรถเปิดไฟ

ภัยทำไมกลางแล้วมาเป็นแบบนี้นะครับทีนี้รถคันที่ติดไซเรนแล้วก็เนี่ยที่ขับบึ้นไป
มันเป็นเรื่องกำลังฟ้องร้องดำเนินคดีเรื่องละเมิดลิขสิทธิ์กันอยู่แล้วก็อยู่ในกระบวนการพิจารณาของศาลนะครับก็เลยขอฝากชี้แจงฝากอธิบายไปยัง ประชาชนหน่อย
แล้วก็ฝากถึงตำรวจภูทรนิคมพัฒนาให้ตรวจสอบด้วยว่า
ตกลงรถคันนี้เป็นรถกู้ภัยจริงหรือไม่
ค่ายไหนปลอมแปลงมาหรือเปล่า
แล้วก็ใช้อภิษฎอะไรมาเปิดไซเลน
แล้วก็ซิ่งรถบนท้องถนนหลวงแบบนี้นะครับ
ซึ่งหากมีความผิดก็ควรติดตามตัวคนขับ
มาดำเนินคดีต่อไปอย่าให้เสียชื่อเสียง
กู้ภัยในพื้นที่ของจังหวัดระยองเขานะครับ